มีญาติของผู้ที่เสียชีวิตจากอาการป่วยโควิดสิบเก้า
เขาออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีเกิดขึ้นด้วยหรือ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
โรงพยาบาลเนี่ยเรียกค่าเคลื่อนย้ายศพ
เพื่อไปชาปนกิจที่วัดหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ทางวัดบอกต้องคุยกับสับปะเรอก่อน

รวมแล้วอีกเจ็ดพันห้าร้อยบาท
บอกมีค่าน้ำมันเผาศพสองพัน

บอกถ้าไม่มีจ่ายก็ไม่ต้องเอามาเผาที่วัด

เกิดเอาศพออกจากโรงพยาบาลเป็นโควิด ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดจะให้ทางเราดำเนินการนี่มันหมื่นห้าประมาณหมื่นห้านะ
ก็คือจะหมื่นห้านี่ไม่รวมโรงนะ
คือเดี๋ยวจะจะฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ ชักศพไปเข้า นั่นใส่ โลงปิด พี่ วาเลนไทน์

เพราะที่ว่าหมื่นห้าเนี่ยมันต้องจ้างคนยกค่ารถแล้วก็ ค่าวัดแล้วก็ค่าสับปะเลอเก็บกระดูก
แล้วก็ต้องไปฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรให้ให้วัดให้เขาด้วย
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับเผาศพโควิดนะครับ
ค่าน้ำมันหกสิบลิตร

เป็นเงินนะคะเอาเป็นค่าเงินเลยค่ะ
เอาแน่นะครับพวกผมก็ไม่ค่อยจะมี

แล้วก็ค่าสับปะเลอ สามพันห้า เท่าไหร่

ก็จ่ายจะทำอยู่ขนาดเนี้ยไม่เผาก็ไม่ว่าไรนะอ่าแล้วอะไรอีกค่ะ
แล้วก็ค่าบำรุงเมนสองพัน ก็เผาอยู่กับเขามาก็เผาอยู่แบบเนี้ย ก็
ค่าบำรุงเมนสองพันค่าสับเปลือสามพันห้าแค่นี้ใช่ไหมคะ สามพันห้า เออ
สองพัน ทั้งหมดห้าพันห้าใช่ไหมคะ
เฮ้ยทั้งหมดมันตกเอ่อห้าพันห้าเจ็ดพันห้า โอ้ลดไม่ได้เลยเหรอครับ
สุดท้ายครับทุกผู้ชมครับเราได้ไปคุยกับญาติของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นแม่ของเขาอายุเจ็ดสิบแปดปีเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
คือเดิมเนี่ยก็ติดกันหมดนะลูกสาวเองก็ติดนะครับจนทางบ้านก็รักษาจนหายหมด
แต่ว่าแม่เนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยอาการสุดหนัก อยู่โรงพยาบาลบางพลีแล้วต้องย้ายมาที่โรงพยาบาลที่ชลบุรีนะครับ
ก็รักษาตัวอยู่ยี่สิบวันเสียชีวิตพอจะเคลื่อนย้ายศพไปวัดก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สุดท้ายเนี่ยทางครอบครัวเขาก็เลยปรึกษาไปยังกู้ภัยนะครับกู้ภัยมังกร มูลนิธิ ธรรมรัศมีมณีรัตน์
ที่ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองชนบุรีกู้ภัยเขาช่วยนะฮะมาเคลื่อนย้ายศพให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย

แล้วพาไปวัดช่องลมที่ตะบนบางทรายอำเภอเมืองชนบุรี
ทางวัดก็ชาปนกิจให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ
เราก็เลยถามว่าค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จมันเท่าไหร่ทั้งหมด
เบ็ดเสร็จประมาณหมื่นห้า
รับเฉพาะศพอย่างเดียวกับคนที่จะแบกศพแค่นั้นเองแล้วก็ติดต่อวัดให้แค่นั้น
แต่อันนี้มันมันไม่ใช่อะ นี่มันกินคนตาย
กินคนตายแต่คนเป็นก็ตายตาม
ถ้าเกิดหนูไม่มีตังค์มา ถามหน่อย
คนอื่นที่ไม่มีตังค์แบบหนูเนี่ยเขาสามารถเอาศพออกได้ไหม

ไม่ใช่ว่ากรุงเทพ มาจากกรุงเทพมาต่างจังหวัด กี่โล
ถ้าไม่มีรถทำไงไม่ตายเหรอพี่
แล้วเศรษฐกิจอย่างนี้ อืม ล่าสุดทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุงเนี่ยท่าน